แต่ว่าพระอาทิตย์ที่ออกมาส่องแสงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมันก็ส่งผลกระทบทำให้มนุษย์อย่างเราเนี่ยร้อนกายร้อนใจเหมือนกัน

สัตว์น้อยใหญ่เขาก็ร้อนเป็นเหมือนกัน
ไปดูน้องลิงที่จังหวัดนี้กันหน่อยคุณผู้ชมเขามีวิธีคลายร้อนกันอย่างไร
เอ๊ะถ้าเราดูแล้วจะเรียนแบบได้หรือเปล่านะไปดูกันค่ะ
อยากจะเรียนแบบลิงจริงเหรอคะ
กระโดดน้ำไงฮะคลายร้อน

น้องใบตองจะให้ผมปีนสลิงอย่างนี้แบบลิงแล้วก็โดดลงไปด้วย

สลิงมันจะรับน้ำหนักผมไม่ไหวอะเจ๊

เลิกคิดไปเลยวิธีนี้สำหรับคุณชนะใช่ไหมคะ

เรียกว่ามันร้อนขนาดไหนล่ะร้อนขนาดที่เจ้าลิงน้อยเนี่ยนะคะมากระโดดน้ำดับร้อนอยู่กลางบ่อน้ำวัดเกรียงไกรกลางจังหวัดนครสวรรค์น่ะ

แต่ละตัวมันก็มีวิธีการคลายร้อนแตกต่างกันบางตัวก็เนี่ยกระโดดลงมาเลยบางตัวก็ตีรังกาลงมาบางตัวก็อะเน้นโหนสลิงแล้วค่อยทอดตัวลงมาบางตัวก็เหมือนอาบแดดอยู่ ตรง ระเบียงอ๋อนี่ไงนี่ไง

โอ้โหมันซุกสนแต่มันก็มีความน่ารักนะ
เออมันน่ารักเห็นแล้วเราก็เพลินลืมร้อนไปได้บ้างนะ
ก็เป็นความน่ารักที่เรียกได้ว่าเอามาฝากกันเผื่อว่าร้อนอยู่จะหายร้อนได้บ้างชุ่มฉ่ำไปกับน้องลิงนะคะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคุณผู้ชมนะเออเขาก็มีสัตว์น้อยใหญ่แบบนี้แหละมีวิธีคลายร้อน
หรือบางที่ที่เป็นสวนสัตว์เนี่ยเขาก็จะเอาผลไม้ไปแช่เย็นเนาะเอาไปให้สัตว์ได้ทาน
เหมือนเป็นไอติมอะไรแบบนี้
แต่ภาพบรรยากาศที่ได้เห็นเนี่ยก็คืออารมณ์ประมาณว่าลิงป่าลิงวัดทั่วไป
เวลาเขาจะคลายร้อนเขาจะหาแหล่งน้ำแบบนี้แหละไปลงเล่นน้ำกันเขาจะอยู่กันเป็นฝูงนะครับ ค่ะ
ผมว่าในที่อื่นในประเทศไทยที่ลิงรวมตัวกันอยู่เยอะพอมันเจอแหล่งน้ำมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละ
ร้อนนั่นแหละจริงไม่ใช่แค่ลิงหรอกนะสัตว์ทุกตัวแหละเวลาแบบช่วงหน้าร้อนแบบนี้เห็นน้ำก็อยากจะโดดลงไปเล่นน้ำ

ดิฉันก็เหมือนกันแต่ดิฉันไม่ค่อยเล่นน้ำหรอก

ยังก็บอกแล้วว่าคุณชอบกัดซ้ำไม่รู้เป็นอะไรจะหายจะหายคุณชนะเอาน้ำลายยืดใส่ตลอด

คันคันฟัน เดี๋ยวหาอะไรให้กัด

โอ้โหไปฉีดทีนะฉีดรอบเอวเลย

ไม่แก้ให้หน่อยเขามีแต่ฉีดรอบสดือ